ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่วัยรุ่นในอายุทยาเนี่ย
รุมทำร้ายกันนะฮะแล้วชิงรถชิงโทรศัพท์มือถือเขาไว้ด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรียุธยานะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
ตีสามห้าสิบนะฮะตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเลยนะครับนี่ฮะคนเจ็บนี่เสื้อสีเหลืองเนี่ยฮะ
จังหวะวิ่งหนีไปเนี่ยเข้าไปในมุมพอดี

คนที่มาทำร้ายเขาก็น่าจะสัก
สี่ห้าคน นี่นะฮะ เป็นถนนแห่งหนึ่งนะครับที่อยุธยานะครับ นี่ค่ะ
คนที่เอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย โพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าใครรู้จักบ้างเนี่ยฮะ
พวกนี้นะครับช่วยเช็คให้หน่อย
รุมตีหลานนะครับฝากช่วยตามตัวให้หน่อย
นี่ฮะประมาณอย่างนี้นะครับข้อความเนี่ยนะครับ
วันนี้เรา ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับ
ไปเจอผู้ชายในคลิปที่ถูกรุมทำร้ายนะครับ
นี่ฮะคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ถูกทำร้ายนี่มีอยู่สองคนนะครับ นายสมโชคจันเกษมศุกร์ชื่อเล่นชื่อแป๊ะ
คนเสื้อสีเขียวแต่ตินี่ก็เสื้อเขียวเหมือนกันนะ
ติคงไม่ต้องแนะนำมาก แป๊ะนี่เสื้อเขียวเหมือนกันนะครับ
อีกคนนึงเสื้อดำชื่อนายสุธิศักดิ์คงประพันธ์หรือว่าโต้ง
ทั้งคู่ก็โชว์ร่องรอยบาดแผลตามแขนกับหน้าผากให้ดูนะฮะ
ตอนเกิดเหตุอาจจะเห็นคนเดียวแต่ว่ามีสองคนนะฮะที่ถูกทำร้ายนะครับ
ว่าถูกรุมทำร้ายนะครับแล้วก็มีกระจกรถกระบะที่แตกด้วย
เพราะอีกฝ่ายเนี่ยมาตีนะครับนี่ฮะโดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามห้าสิบนะครับ
ตอนนั้นนั่งสังสรรค์กันอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงรวมสามคน
อยู่ตรงประตูระบายน้ำปากคลองห้าตรงนี้ฮะจุดนี้นะครับ
แล้วก็เปิดเพลงในรถกระบะนั่นแหละ นะฮะ ก็เปิดไม่ดังมากเขายืนยันนะ ค่ะ
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้มาจอดแล้วก็มามองหน้าเขา
ผู้ที่เป็นคนเจ็บเนี่ย เขาก็พาติไปดูนะฮะ
กับโต้งเนี่ยพาติไปดูนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าโต้งเนี่ยไปถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนที่สามคนนี้ขี่จักรยานยนต์เข้ามานะฮะ
ตอนที่เขาเปิดเพลงจากรถกระบะแล้วก็กำลังดื่มเบียร์กันอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับกลุ่มวัยรุ่นก็บอกว่าได้พูดอะไรออกมาหรือเปล่า
ตอนที่โต้งถามว่ามีอะไรหรือเปล่าพวกนี้บอกพูดอะไรออกมาหรือเปล่า
้งบอกไม่ได้พูดแต่อีกฝ่ายไม่ฟังครับก็เข้ามารุมทำร้ายเลย
ชกมาต่อยใช้ไม้เนี่ยมาตีนะครับเขาก็พยายามป้องกันตัวกันแต่สู้ไม่ไหว
หนีกันไปคนละทิศคนละทางก็เหลือโต้งคนเดียวฮะที่ได้ได้แต่ป้องกันตัว
แล้วกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็ไปที่รถกระบะของเขาใช้ไม้ตีกระจกรถจนแตกนะครับ
แล้วเอาโทรศัพท์มือถือของโต้งไปด้วยก่อนจะพากันขี่รถหลบหนีไป
คนเนี่ยนั่งดื่มเบียร์กันอยู่แล้วก็เปิดเพลงจากรถกระบะนะฮะพวกนั้นก็เข้ามาหาเรื่องเลยนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรเพราะไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
คุ้นหน้าด้วยกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายนะครับคาดว่าจะเป็นพวกอันทภาณตระเวนขี่รถไปทั่ว
ถ้าเจอใครที่แบบไม่พอใจอ่านะฮะก็จะไปรุมทำร้ายเขาเมื่อเช้าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพวังน้อยแล้วให้ติดตามคนพวกนี้มาดำเนินคดี
แล้วต้องมารับผิดชอบกับทรัพย์สินของเขาที่เสียหายคือกระจกรถยนต์ที่แตกนะครับ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่ถูกหยิบไปด้วย ตีคนนี้เสร็จใช่ไหมพี่เขาย้อนมาตีรถแล้วเขาก็ไปเลย แล้วก็เอาโทรศัพท์ผมไปด้วย

บอกไม่ทันนะครับตอนนั้นผมก็มึนกันอยู่ด้วยครับ
เขาตีอย่างเดียวเลย
ตีอย่างเดียวเลยวีโอผมก็มี ไม่พูดอะไรเยอะหรอกพี่เขา กะเอาตายเลยครับ
ตีเลยหยิบไม้มาตีเลย
ฮะตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
นะคะ นะว่าผู้ที่มาทำร้ายเขาเนี่ยก่อเหตุแล้วหลบ
ไปตามเส้นทางไหนก็ต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อ